คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของความม่วนซื่นในภาคอีสาน

สำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับเนี่ย
เป็นทายาทของคุณหม่อมเพชรไทย
ก็คือคุณเอ็มบุษราคำนะคะ
งานนี้เขาเปิดตัวมีตัวอย่างออกมาเรียกน้ำย่อยกันไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
พาคุณผู้ชมเนี่ยบุกไปดูบรรยากาศแบบม่วนซื่นถึงถิ่นอีสานกันเลย
ติดตามได้กับคุณอิงดาวทันจันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้แหละค่ะ บรรยากาศที่ลานพญาศรีสัตนคราช สถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนม
คนนิยมมากราบไหว้ขอพรนั้นอบอุ่นอัดแน่นไปด้วยพี่น้องชาวบ้าน
ที่มาเฝ้ารอการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องสมพักเสียนหนังรักอีสานขนานแท้
ผลงานการกำกับของเอ็มบุษราคำทายาทตลกชื่อดังหม่ำเพชรไทย
ที่ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับครั้งแรกค่ะ งานนี้เอ็มพร้อมบอกเล่าไปถึงที่ไปที่มา
ของชื่อภาพยนตร์ และนักแสดงนำอย่างโตโน่ภาคิน
ก็มาเปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้รับบทนักแสดงนำในครั้งนี้ค่ะ
ก็ภูมิกับกับทีมนักแสดงก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพี่เอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ เอ่อเรื่องหนังใช่ไหมคะ ก็ หนังเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้า ขอพูดถึงเรื่อง นี้หน่อยค่ะ
อันนี้แบบพูดแบบรวมเลยนะคะรวบรัดเลยเป็นรักสามเศร้า
แล้วก็มีสอดแทรกพระพุทธศาสนาเข้ามาด้วยก็จะเป็นในเรื่องที่แบบความเชื่อ
หรือสิ่งต่างที่เราอาจจะอุปโลกแล้วก็เชื่อกันไปเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชื่อเรื่องส้มผักเสี้ยนเนี่ย ต้นกำเนิดมันมาจากของกินอยู่แล้วแหละ
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอาหารพื้นบ้านของคนอีสาน
ที่เลือกชื่อนี้เพราะว่ามันเป็นคำพ้องเสียงที่พ้องไปถึงชื่อของคาแรคเตอร์ทั้งสามคน
นั่นก็คือชื่อส้มผักแล้วก็เสี้ยนนั่นเอง
เขาเขาพูดภาษาอีสานได้เขาเป็นลูกอีสานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาพูดภาษาอีสานเลยนี่เป็นเรื่องแรกและเอ็ม
เวลาเขาพูดภาษาอีสานเขาเป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์
และเอ็มอยากจะให้เขาเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้คนที่เข้ามาดูหนังเนี่ย
ได้รู้ถึงการพูดภาษาท้องถิ่นของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรอย่างนี้
ขนาดพี่โตโน่ยังพูดเลยอะไรอย่างนี้
ตื่นเต้นครับตอนแรกพอรู้ว่าเอ็มติดต่อมา มีพี่หม่ำมีเอ็ม
มีนักแสดงอีกหลายคนผมก็มีความรู้สึกว่า
ผมอยากจะลองเล่นดูนะครับและที่สำคัญคือได้ใช้ภาษาบ้านเกิดด้วย
คาดหวังยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้

สบายไม่เครียดไม่เก็บมาคิดมาก
อยากให้ออกมาด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุข

ก็ฝากนำเด้อครับส้มผักเสี้ยนครับผม

แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกลับบ้านครับ